คุณป้าวัยห้าสิบขี่รถจักรยานยนต์มาในช่วงหัวค่ำเพื่อจะกลับบ้าน
ปรากฏมีผู้ชายคนหนึ่งขี่มาประกบ
แล้วก็สาดอะไรใส่หน้าคุณป้าสาดเป็นผงเนี่ย
แสบตา คุณป้าแสบตาเลยโชคดีคุณป้ายังประคองรถ
แล้วก็ขี่เข้าบ้านได้อย่างปลอดภัย
เพราะว่าไม่คิดว่าเพราะว่าคิดว่าผู้ชายคนนี้มันมุ่งจะชิงทรัพย์แน่นอน
และไอ้ที่มาสาดใส่หน้าคุณป้าเนี่ยคุณป้าไปหาหมอ
หมอบอกว่าคือพริกป่น

จะสาดใส่หน้าคุณป้าให้แสบตา
แล้วคุณป้าขับขี่ต่อไปไม่ได้อาจจะรถล้ม
และผู้ชายคนนี้อาจจะมาขโมยรถหรือว่าชิงทรัพย์ก็ได้นะ

คุณป้าพานักข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุเลยนะครับ
คุณป้าสุวรรณีฉิมรัฐอายุห้าสิบปี
แม่บ้านร้านค้าในตัวอำเภอนางรอง
อยู่บ้านหนองตะลุงตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
พาผู้สิทธิ์ข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุบนถนน
สายหนองงิ้วหนองใส่แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาหัวค่ำนะครับ
วันที่ สิบเก้า มกราคมวันอังคารที่ผ่านมาช่วงหนึ่งทุ่ม
เธอกำลังจะกลับบ้านก็ขี่รถจักรยานยนต์มา
ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคุณอีกเพียง สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร
ปรากฏว่าเธอเหลือไปเห็นชายน่าจะอายุสักยี่สิบห้า สามสิบเนี่ยฮะ
รูปร่างท้วมสูงนะขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อ
ตามมาประกบทางด้านขวาแล้วก็ทีนี้
ก็สาดอะไรใส่หน้าคุณป้าคือตอนนั้นคุณป้ายังไม่รู้หรอก
ว่าเป็นพริกนะฮะสาดเป็นผงอะไรใส่
จนคุณป้าเนี่ยแสบร้อนที่ตาขวาแต่คุณป้ายังแข็งใจ
เร่งขี่รถไปให้ถึงบ้านโดยเร็วนะครับ
ตอนนั้นเองเจ้าโจร ตัวแสบยังขี่รถตามไป
กระทั่งเห็นคุณป้าเปิดไฟเลี้ยวจะเลี้ยวเข้าบ้าน
รายนี้เลยรู้แล้วล่ะว่าป้าใกล้จะถึงบ้านแล้ว
โจรก็เลยรีบหนีไปขี่รถย้อนกลับเข้าตัวอำเภอนางรองนะครับ
ทีนี้คุณป้านะคุณพอมาถึงบ้านนะฮะ
ก็ต้องรีบสิครับรีบทำอะไรรู้ไหมฮะ
ล้างหน้าล้างตา ล้างหน้าล้างตาให้ญาติเนี่ย เออ
พาไปโรงพยาบาลนางรองเพราะมันแสบตาเหลือเกิน
คุณหมอให้ข้อมูลคุณป้าบอก
ป้าที่ป้าแสบตาและไอ้ผงผงที่ผู้ชายคนนั้นน่ะ
มันสาดใส่ป้าเนี่ยเป็นพริกป่น
คุณป้าก็เลยมั่นใจเลยว่าคุณป้าถูกคนร้าย
หวังที่จะมาไอ้สาดพริกป่น เข้าตาคุณป้า
ให้คุณป้าแสบตาขี่ต่อไปไม่ไหว
รถล้มอะไรก็ว่าไปและคาดว่าคนร้ายเนี่ยมันหวังจะชิงทรัพย
ใช่แต่ว่าคุณป้าเอาจริงนะนอกจากสติดีแล้ว ครับ
อึดมากด้วยเพราะว่ายังประคองรถมันจนถึงบ้านได้

คือช่วงเกิดเหตุป้าใส่แว่นตา
ป้าบอกป้าใส่แว่นตาถ้า ไม่ได้ใส่แว่นตานะ ค่ะ
พริกป่นมันคงเข้าตาทั้งสองข้างเต็มเลยนะฮะ
ขับต่อไปไม่ได้ป้าคงแย่แน่นะครับ
ป้าก็ไปแจ้งความต่อทางสพนางรอง
เพื่อให้ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
คุณอยากรู้ไหมว่าตำรวจ ทำหน้าที่ตามคนร้าย
ยังไงบ้างแล้ว อยากรู้นะฮะความเขาทำยังไงคะ

นางรองเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้ได้ตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดตามจุดต่างในพื้นที่อำเภอนางกรอง
เพื่อที่จะนำมาประกอบการหาตัวผู้ที่ก่อเหตุนะฮะ
แต่ยังไม่ฟันทงถึงการก่อเหตุครั้งนี้
ว่าเป็นการกระทำเพื่อหวังชิงทรัพย์คุณป้า
หรือว่าคุณป้ากับผู้ชายคนนี้เคยมีปัญหากันมาก่อน
แล้วผู้ชายคนนี้แค่ตามมาล้างแค้นตามมากันแกล้งนะฮะ
ก็ต้องทำการสอบสวนในเชิงลึกอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
แต่ก็ฝากเตือนไปถึงชาวบ้าน ให้ ระวัง กลุ่มมิจฉาชีพเป็นเหตุ ลักษณะ ที่ประสงค์ต่อทรัพย์หรือว่าเป็น
ที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการปองร้ายหลายรูปแบบนะคุณนะ
แม่เอาพริกป่นมาสาดใส่ตานะฮะ